นานหลายชั่วโมงติดต่อกันในจังหวัดจันทบุรี

ก็ส่งผลให้น้ำป่าจากเทือกเขาสะบาป
ไหลทะลักลงสู่ลำทานอุทยาน้ำตกพลิ้ว
แล้วก็หลากเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนสวนผลไม้
ได้รับความเสียหายเป็นบริเวณกว้างนะครับ
อกจากนี้กระแสน้ำป่ายังทะลักท่วมถนน
ทางหลวงหมายเลขสาม จันทบุรีตราด
ช่วงทางเข้าอุทยานแห่งชาติน้ำตกพริ้ว
บริเวณหน้าวัดมังกรบุภาบรามแยกศูนย์วิจัยพืชสวนพลิ้ว
ก็เป็นระยะทางที่ฝนตกและน้ำท่วมแบบนี้กว่า สี่ร้อย เมตรนะครับ

ส่งผลให้รถยนต์ไม่สามารถสัญจรผ่านได้
แต่หลังจากนั้น สี่ ชั่วโมง
น้ำที่ท่วมขังก็ลดระดับลงเรื่อย
จนสามารถใช้เส้นทางสัญจรได้ตามปกตินะครับ

ไปดูที่จังหวัดตราดกันบ้างนะครับ
บนเกาะช้างเนี่ยโอ้โหแชร์กันหนักอย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมไป
ว่ามีประชาชนแชร์กันบอกว่าฝนตกหนัก
น้ำป่าถล่มเกาะช้างแล้วนะครับ
เพราะว่าฝนตกหนักตลอดทั้งคืนก่อนหน้านั้น
ส่งผลให้น้ำหลากเข้าท่วมบ้านไก่แบ้
บ้านชายเชษบ้านคลองพร้าว

ทำให้ทรัพย์สินของชาวบ้านเสียหายจำนวนมากครับ
โดยจุดวิกฤตที่สุดอยู่ที่สะพานคลองภูนะครับ
ซึ่งถูกกระแสน้ำป่าซัดคอสะพานจนขาด
และนักท่องเที่ยวก็ต้องออกจากพื้นที่บางส่วนนะครับ ค่ะ
แล้วก็นายกเทศมนตรีตะบนเกาะช้าง

เพื่อป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้น
แต่ยังอนุญาตให้ชาวบ้านใช้เดินข้ามได้
และอนุญาตให้ใช้รถจักรยานยนต์
ในการผ่านสะพานเส้นนี้ตรงนี้นะฮะ

ล่าสุดสถานการณ์ได้กลับสู่สภาวะปกติแล้ว

คงต้องรอให้ระดับน้ำลดลงก่อน
แล้วก็ความแรงของน้ำให้มันคลายก่อนนะฮะ
ส่วนความเสียหายทั้งหมดยังอยู่ระหว่างการสำรวจ

ซึ่งมีฝนตกต่อเนื่องในพื้นที่ แปด อำเภอนะครับ
ส่งผลให้เกิดน้ำท่วมขังบริเวณถนนหลายจุด

ด้านของนายวรวิทย์สุภโชคชัย
นายกเทศมนตรีเทศบาลนครประยอง
ได้นำคณะออกสำรวจระดับน้ำท่วมขัง

โดยได้จัดเตรียมเครื่องสูบน้ำไว้พร้อมแล้ว ห้า จุด

ระหว่างรอการประบายเช่นเดียวกันนะครับ
เตือนภัยพิบัติแห่งชาติก็เตือนประชาชนจันทบุรีตราดชุมพรประนอง

ส่วนภาคใต้พังงาภูเก็ตกระบี่ตรังก็เฝ้าระวังอันตรายจากฝนตกหนัก
คลื่นลมแรงในระยะนี้แล้วก็มีฝนสะสมน้ำท่วมฉับพลัน
แล้วก็น้ำป่าไหลหลากจากอิทธิพลของมรสุมในบ้านเรานะครับ